เตือนเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยโดยเฉพาะบริเวณแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ
เรียกได้ว่าเป็นแยกเสี่ยงภัยจริง
เหตุการณ์นี้เนี่ยจะมีใครได้รับบาดเจ็บขนาดไหนไปดูกัน
กล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าร้านปุ๊บปั๊บสตูดิโอที่บริเวณหน้าวัดสิริมังคละเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
บันทึกภาพอุบัติเหตุได้ชัดเจนเลยนะคะว่า
รถเก๋งสีแดงคันนี้เขาชะลอเขาจอดอยู่เพื่อจะเลี้ยวขวา
แต่ขณะเดียวกันมอเตอร์ไซค์มาจากทางตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาอย่างเร็วเลยค่ะ
เบรกไม่ทันเลยชนกันแบบสนั่นขนาดนี้
แล้วคนขับมอเตอร์ไซค์นะคุณตัวลอยเลยแล้วก็ตกลงมาที่พื้นถนนนะคะ

ก็คือนางสาวสิลักษณ์ขจรบุญอายุสี่สิบห้าปี
รถของเธอเองด้านหน้าก็พังยับเหมือนกันนะ
เป็นคู่กรณีนี่แหละชนติดกันอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายอัศนีวาดเมืองอายุยี่สิบสองปีก็ได้รับบาดเจ็บถลอกปอกเบิกกันไป
ไปสอบถามคนขับรถเก๋งค่ะเธอบอกว่าเธอขับมาจากทางตำบลจันเพลจะเลี้ยวขวา
ปฏิบัติธรรมที่วัดดอยธรรมเจดีที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ
พอมาถึงตรงแยกกำลังจะเลี้ยวขวาก็ชะลอจอดรอนั่นแหละแต่จู่มอเตอร์ไซค์ก็พุ่งมาทางตรงชนกันอย่างจังเลย
ส่วนตำรวจนะคะคือพันธุ์ตำรวจโทประดิษฐ์บำรุงศาลไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
เนื่องจากว่าหนึ่งละถนนแคบบ้านเรือนประชาชนก็แออัด
และที่สำคัญคือไม่มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงสัญญาณไฟจราจรไม่มีนะคะ
ชาวบ้านเองก็เรียกร้องให้ทางราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาติดตั้งสัญญาณไฟให้หน่อย
เพราะที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมานะเป็นรถจักรยานยนต์วัยรุ่นที่ขี่ซ้อนกันมา
แล้วก็มีรถบรรทุกขับมาชนซ้อนท้ายกันแบบนี้คุณผู้ชม
ก็ต้องฝากล่ะค่ะไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
พิจารณาดูว่าจุดนี้ควรจะต้องมีสัญญาณไฟไหม
แล้วก็ฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
เรื่องการระมัดระวังนี่ก็เป็นเรื่องจริงนะ
อันตรายมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ดูจากภาพเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ

คือรถคันหนึ่งที่เขามีกล้องหน้ารถ
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะครับ
ในจังหวะที่รถจักรยายนพ่วงข้าง
ที่มีลูกศรสีแดงคุณเห็นไหม

อันนี้ต้องใช้คำว่าอยู่เปลี่ยนเลนส์จริง
เพราะว่าอยู่ก็เข้ามาด้านขวา

แล้วคุณสังเกตเห็นว่ามันมีรถต่อกันหลายคันแบบนี้

หรือจะเข้ามาแทรกระหว่างกลางตรงนั้นได้

แต่สุดท้ายรถจักรยายนพ่วงข้างคันนี้
ตัดสินใจที่จะเบียดเข้ามาเปลี่ยนเลนเข้ามา

เขามาดูเนี่ยไม่ได้บอกว่าผิดอย่าทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
แต่มาฝากเตือนจริงเพราะว่าการขับรถเนี่ยนะครับ
ถ้าคุณเป็นรถเล็กอย่างรถจักรยายนพ่วงข้าง
ถ้าคุณไม่ระวังคุณออกซ้ายออกขวาโดยที่ไม่ดูเนี่ย
รถคันอื่นเขามาเขาไม่ทันจะเบรก
หรือเขาไม่ทันจะหยุดเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุ
สุดท้ายนี่แหละครับอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นตามท้องถนนแบบนี้

ที่เรามาเล่าสู่กันฟังฝากเตือนกันแบบนี้ทุกวี่วัน

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ
เอามาฝากเตือนกันแบบนี้นะคะส่วน